ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยครับพบศพถูกฝังปริศนา
คาดว่าตายมาแล้วสิบห้าวันครับสภาพศพนี่คือเปลี่ยนแปลงไปแล้วฮะ
ส่วนหัวเหลือแต่กระโหลกนะครับและพบร่องรอยเหมือนมีบาดแผลโดนฟันที่แขนด้วย
ช่วงประมาณสักสิบโมงครึ่งวันนี้ครับตำรวจสภทุ่งสงที่นครศรีธรรมราช
รับแจ้งเหตุว่ามีคนไปเจอศพถูกฆ่าฝังดินอยู่ที่บริเวณบ่อดินล้างครับ
ในพื้นที่บ้านลำประริมถนนสายทุ่งสงจันดีอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหลังรับแจ้งจากชาวบ้าน
ตรวจสอบพบศพถูกฆ่าฝังดินครับเป็นศพของผู้ชาย
สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สภาพนอนคว่ำหน้าอยู่ในกองดิน
กางเกงขาสั้นสีดำสวมเสื้อยืดคอกลมสีดำ
แล้วมีผ้าใบสีเขียวปกคลุมปิดศพเอาไว้ครับแล้วถมทับด้วยดินปิดกลบ
สภาพศพนั้นคือใบหน้าจำไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
ส่วนหัวก็เหลือแต่กระโหลกครับผิวหนังก็เริ่มแห้ง
เหลือแต่โครงกระดูกมีร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะด้วยนะฮะ
ไปเจอมีบาดแผลถูกฟันที่แขนขวาจนขาด แพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะตายมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบห้าวัน หัวหน้าหน่วยกู้ภัยมิตรภาพ
ร่วมใจการกุศลในพื้นที่นครศรีธรรมราชครับหัวหน้าจักริด บอกว่าหลังรับแจ้งจากชาวบ้านเนี่ย
ก็รีบไปตรวจสอบขุดดูพบเป็นศพชายนิรนามครับสภาพศพเหลือแต่โครงกระดูกแล้วถูกฆ่าฝังดินเอาไว้
ไม่รู้เหมือนกันครับจนถึงตอนนี้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เพราะว่าศพนั้นคือสภาพเปื่อยยุ่ยแล้ว เดี๋ยวคงต้องรอการตามหาข้อมูลของผู้ตายที่ถูกฆ่าฝังดิน
หมกบ่อดินร้างเอาไว้ฮะ

เพศชายแล้วโดนโดนทำร้ายยังไงมีมีบาดแผลยังไง
ก็คือมีบาดแผลบริเวณแขนด้านขวา

แล้วคนบริเวณนั้นเนี่ยเขาคิดว่าศพนี้มาฆ่าเอาไว้นานหรือยัง
ก็คือจะสอบถามคนที่พบเห็นนะครับ
ก็คือเขาบอกว่านะได้ยินเสียงรถ เป็นรถกระบะนะ
ก็คือได้ยินเสียงรถก่อนนั้นประมาณสองสัปดาห์
ชาวบ้านคนที่ไปเจอศพคนแรกบอกกับตำรวจบอกว่า
คือเดินผ่านแถวนั้นแล้วได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากสัตว์ตาย
เหมือนกลิ่นเหม็นเน่ามากก็เลยตามไปดูว่ากลิ่นมันมาจากไหน
โอ้โหกลิ่นแรงมาจากหลุมที่เพิ่งจะฝังกลบฮะ
ไม่แน่ใจว่าข้างล่างใต้ดินนั้นคืออะไร
รีบแจ้งตำรวจเลยให้ มาตรวจสอบ ค่ะ
กระทั่งพอขุดเจอเป็นศพชายปริศนา
ถูกฆ่าฝังดินหมกไว้ในสวนไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครด้วยครับ
ตำรวจนั้นยังไม่ทราบข้อมูลนะครับรายละเอียดของผู้ตาย
ชื่อเสียงเรียงนามเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาจากหลุมครับ
ส่งชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหาหลักฐาน
และตรวจสอบข้อมูลได้ว่าผู้ตายนั้นเป็นใคร
น่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วนำศพมาฝังดินเพื่ออำพลางหรือไม่
ในขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะ
อาจจะมีคนในพื้นที่ร่วมอยู่ด้วย
เพราะรู้จักพื้นที่และการเข้าไปในพื้นที่ป่า

เจ้าหน้าที่เองก็ต้องสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ